ใบเตยคิดหนักหนักอกต้องยกออก

น่นอกมากเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีข่าวมาบอกว่า
ทางคุณใบเตยเนี่ยนะครับ จะไม่ต่อสัญญา
คิดหนักผู้ใหญ่กล่อมต่อสัญญานี่
แต่ใบเตยแบบกำลังคิดหนักอยู่ต้องปรึกษาพี่แมนก่อน
พี่แมนไม่รู้ว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ก็ต้องดูก่อนนะคะ อะไรอย่างเงี้ย ใบเตยอ้วนขึ้นเหรอ?
ไม่อ้วนไม่อ้วนมุมภาพนี้ภาพนี้

ของ จริงป่ะ หน้าอก จริงป่ะ กลัวว่าคนเนี่ยจะมองว่าใบเตยเนี่ยเนรคุณไหม

ความจริงแล้วใบเตยอยากให้มองเป็นเรื่องของอนาคต

ใบเตยเชื่อว่าผู้ใหญ่น่าจะเอ็นดูนะคะ

แต่ผมได้ยินว่าต่อเซ็นกันไปแล้วไม่ใช่
แล้วนางพูดสัมภาษณ์เหมือนประหนึ่งว่านางออกแล้ว
ผู้ใหญ่ต้องเข้าใจอนาคตจะเป็นนักแสดงอิสระอะไรยังไง
ก็ไม่แน่ใจเขาบอกละครมีแพลนอยู่

ว่าแบบว่าส่งเด็กมาเล่นละคร ส่งเด็กมาเล่นละครแล้วทำไมนะให้ไปคอนเสิร์ตเนี่ย
อะไรอีกอะ คืออะไร ให้เล่นละครด้วยแล้วให้ไปคอนเสิร์ตด้วย
เมื่อไหร่อะ ก็นี่แหละ เนี่ยเล่นละครอยู่เนี่ยเดี๋ยวเนี้ยณปัจจุบันเนี่ยทุกวันเนี่ย
ใครล่ะ มดเหรอ มดเหรอ มดเหรอ กองกูเนี่ย อุ้ยกองดิฉันเนี่ย ฮะ เออมดไหนล่ะ
มดมดน่ะเดอะเบสแต่คนอื่นน่ะที่ตัวจิ๊บตัวจ้อย มีใครอีกอะ
เออก็ยังมีที่แบบว่าเป็นลูกทุ่งแล้วก็มีพวกลูกทุ่งอะ
ที่ไปเล่นเล่นแล้วก็ ไม่พอเล่นเล่นอยู่ดีๆก็คือไป ตีกันเหรอ ไม่ใช่บทตีกันนะ เล่นอยู่ดีๆเว้ยเฮ้ยบ่ายสามโมงนะหายหัวไปแล้วนี่กูเล่นอยู่คนเดียวคนคนทุก
วันเลยอะ ไปถามพ่อฮอหน่อยดิเพื่อเพื่อเพื่อ เออ มาเล่น ทำไมอะ เหรอ เออ อันนี้อันนี้อันนี้นี่ไม่เกี่ยวกับพ่อฮอละผมว่าน่าจะเกี่ยวกับทางทางทางทางทีมงานหรือทางผู้จัดหรือทางแบบว่า
ดูแลศิลปินแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ผมต้องปกป้องพ่อผม แม่ชอดและแม่ชอด แม่ นี่ไง เหมือนไอ้ โอ้ย ป้อง
ฉันเรียกพี่ชอตปกติ จะพูดเป็นพระเอกด้วยเออพระเอกเหมือนกัน
พระเอกด้วยเหรอ เอออยู่ๆเล่นเล่นไปนะหายหายไปหายไปไหนไม่รู้
เลยต้องคุยกับกำแพงซะนะคะค่ะอุ้ยจะไม่ได้อยู่วงดีด้าไหมเนี่ย
นายก็ไปอยู่กำแพงเดิมแล้วล่ะค่ะ เอ้าแล้วมาบอกเขาเพื่อ

อาจจะเป็นส่วนหนึ่งหรือผมได้ยินมาผิดผมก็ไม่รู้นะ
สัมภาษณ์เหมือนกับไปแน่แล้วไม่มีอยู่
แล้วเห็นไหมเริ่มต้นชีวิตใหม่เราจะต้องตัดสินใจ

แต่ครั้งหนึ่งใบเตยก็เคยสัมภาษณ์ไม่ใช่เหรอว่า
ใบเตยอยู่ที่นี่สบายใจที่สุดค่ะไม่ไปไหนค่ะ

ไม่มีผู้หญิงคนนี้ในชีวิตอะไรอย่างนี้
พูดแล้วยังไม่กลับคำได้หมดทุกอย่าง อะไร หนุ่มหนุ่ม หนุ่มนั่นแหละอืมชั่วจริงเออฉันเลือกแค่ไม่ไปมึงไปเที่ยวด้วยแค่นั้นน่ะเอาใหญ่เลย
ก็มีเขาก็อยากให้เมียไปอยู่ด้วย

หนุ่มนั่นเธอลงด่าฉันใช่ไหมความจริงอะ

วันนี้ฉันจะแบบว่าไปห้วยชอบจะไปเดินตลาด

เขาบอกว่าคุณแม่คะอย่าไปสนใจมันค่ะหนูก็เลยเหียใจมันเหมือนกันมัน

แต่ว้ายอีเก้ง

ที่โค้ดเป็นพี่โจ้
โจ้โจอี้บอย

โจ้โจ้โจ้โจ้

เออหัวทิ่มกันร้องไงไม่รู้

แล้วไงอะชอบกันเลย หัวทิ่มกัน

พี่ม้าคิดได้ไงระบำดาวดึง
มีการแบบ ห่างกันแล้ว
สาเหตุเพราะว่าเป็นเพื่อนกัน
การห่างกันเนี่ยนะก็เหมือนกับ
คือจริงเนี่ยข้าวโพดเนี่ยเขาเป็นหมอด้วยนะ
คนน้องผมสวยเนี่ยคนหน้าสวยเนี่ย

เป็นหมอด้วยนางเป็นหมอด้วยก็

ก็รู้สึกว่าประมาณอย่างนี้ว่า

ต้นก็เลยบอกให้ขอให้ห่างไป

บอกเอาตกลงแบบว่าห่างกันไปแล้วเรื่องอะไรมาแล้วเหรอ

ก็ยังมีการพูดคุยกันอยู่
แต่ว่าจะบอกว่าเรื่องเป็นแฟนก็คงจะยาก อืม

หนุ่มเขาเล่ามาตั้งนานแล้วหนุ่มเพิ่งทำไมแล้วหนุ่มทำอะไรอยู่อะ

ท่านผู้ชมส่งไลน์มาว่าอยากให้คุณหนุ่มสรุปให้ฟังหน่อย

ไม่ต้องสรุปข่าวให้คนฟังว่าคู่นี้เขาเป็นยังไง
คู่นี้เนี่ยเขาร้องเพลงมาด้วยกันแล้วหัวชนกัน

อีบ้าเขาบอกว่ายังไม่ถึงเวลาจะใช้คำว่า แต่เขา

แล้วทำไมไม่เห็นจะโพสต์ลงช่องเจ็ดเลย

แต่แบบอยู่กับช่องเจ็ดมาทำไมไม่เห็นจะแบบว่า
ขอบคุณเขาอะไรอย่างนั้นใช่ไหม คนก็ดราม่ากัน
มีข่าวดีคุณผู้ชมเรื่องเกี่ยวกับภาษี
อ๋อใช่คุณสามารถช็อปหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
วันนี้คุณไปออกใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปแบบนะฮะ
ต้องขอบอกว่าเต็มรูปแบบคือทุกอย่างจะต้องครบวันช้อปปิ้ง
วันแล้วก็เลขที่ผู้เสียภาษี
ชื่อบริษัทถ้าเป็นบริษัทหรือถ้าเป็นชื่อคุณเนี่ย
วันนี้คุณสามารถลดหย่อนภาษีนิติบุคคลได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะฮะ
แล้วก็ใบสั่งของขวัญปีใหม่จากตำรวจหนึ่งร้อย

หมายถึงว่าแล้วต่อไปในอนาคตก็ร้อยบาท
ไม่ ไม่ ไม่ตอน นี้เนี่ยที่นิสัยเลวกันเนี่ยที่ทำกันไปเนี่ยแล้วก็โดน ถึงวันที่ สิบหก มกราคม

ดีมากเขาให้ไปเคลียร์เลยนะใบละร้อย

โอเค เดี๋ยวไปไทยรัฐนิวโชว์ครับวันนี้แถลงผลงานหนึ่งปีรัฐบาลมีอะไรบ้าง